ท่านผู้ชมครับที่ขอนแก่นครับวัยรุ่นสองหมู่บ้าน
ยกพวกมานะวิวาดกันทำร้าย

นี่มันก็ออกมานะค่ะนี่ผู้ใหญ่บ้านต้องออกมาระงับเหตุนะฮะ
ขั้นต้องยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่เพื่อให้มันแยกวงกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ลียร์สุดหรอก ก็มาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านไปเลย สัว เราบอกกันนี่มันได้ไปน้ำบ่ซั่นน่ะ ก็ถ้าเว่าลูกบ้านเว่ากัน
มาสร้างความเดือดร้อนในบ้านกูนะ เอากระทะเขาไปตีบ่มาน้ำมาจ้ะ มึงถือหยังมา แม่คนบ้านนี้

ผู้ใหญ่บ้านยิงปืนขึ้นฟ้าให้เลิกให้แยกกันนะครับ
คือจากเด็กนี่ผู้หยงผู้ใหญ่มากันเต็มไปหมดนะครับ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่ายิงกันสนั่นหมู่บ้านเลยนะ
พร้อมกับบอกว่าจะมารองับเหตุหรือเพิ่มดีกรีความรุนแรง
เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านควรระงับเหตุด้วยสติ
ไม่ใช่มาถึงพูดไม่กี่คำชักปืนยิงขู่เลยชาวบ้านตกใจหมด
นี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
พฤษภาคมประมาณสองทุ่ม
ชาวเน็ตเขาก็แสดงความเห็นกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปคุยกับฝั่งที่แชร์เรื่องราวนี้ผ่านโลกโซเชียลนะ
เขาบอกเขาเป็นฝั่งผู้เสียหายนะฮะ
เป็นสาวหล่ออายุยี่สิบเก้าบอกว่าวันเกิดเหตุช่วงสองทุ่มกว่า
ขี่จักรยานยนต์ผ่านไปยังบ้านกลางหมู่เก้า
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นกำลังจะแข่งรถกัน
เธอเลยบอกว่าจอดรถกันยังไงขวางทางเนี่ยไปกันไม่ได้เลย
มีวัยรุ่นผู้ชายคนนึงนะเข้ามาแล้วต่อยหน้าเธอหลายครั้ง
มีพวกมาเตะซ้ำอีกแล้วก็พากันหลบหนีไป
จากนั้นขี่จักรยานยนต์กลับมาบอกแฟนและรุ่นน้องที่บ้านว่าถูกทำร้าย
ด้วยความโมโหน้องสาวเธอก็เลยพากันเพื่อจะไปเคลียร์ ที่บ้านหมู่เก้านะครับ
กับแฟนก็ขี่รถตามไปก็ไปเจอในโอมอายุสิบเก้ากำลังขี่จักรยาน
จะเข้าบ้านนะฮะก็ตั้งใจจะเคลียร์จะถามว่ามาต่อยมาทำร้ายเธอทำไม
ต้องการให้นายโอมยอมรับกับสิ่งที่ทำด้วยแต่โอมไม่ยอมรับนะฮะ
พอผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าทราบเรื่องเนี่ยแทนที่มาถึงเนี่ยจะช่วยเหลือระงับเหตุ
กลายเป็นว่าอันนี้เขาอ้างนะ ฝั่งสาวหล่อที่ถูกทำร้ายก่อนบอกว่า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนั้นก็มาเข้าข้างลูกบ้านตัวเองแล้วยิงปืนขึ้นฟ้า
หากพวกเธอที่มาถูกลุกหลงเนี่ยจะทำยังไง
ผมแค่ไปคุยก่อนก่อนก่อนที่เขาจะยิงอะครับครับ แล้วผมก็พูดบอกว่ามาขอความเป็นธรรม
แต่ผู้ใหญ่เหมือนมีอาการแบบมึนเมานิดหน่อยเขาก็เขาก็ด่าเลยครับ
บอกว่าพวกมึงมาก่อความวุ่นวายอะไรบ้านหมู่บ้านกูสร้างปัญหาอะไร
ถ้าอยากมีเรื่องก็ไปชกต่อยกันนอกถนน ผมเลยบอกว่า ไม่ได้อยากมีเรื่องครับ
ที่เข้ามาก็อยากขอความเป็นธรรมเพราะว่าโดนทำร้าย
คุณระวีการก็เลยไปบ้านกลางหมู่เก้านะฮะ
ฝั่งคู่กรณีของสาวหล่อเนี่ยนะครับไปเจอโอมนะ
โอมเนี่ย ที่บอกว่าสาวหล่อบอกว่าไปต่อยเขาเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ต่อยนะครับ
เห็นด้วยว่าใครต่อยวันนั้นเขาก็ไปลองรถกับกลุ่มของเขา
นี่คือโอมไม่ได้ทำอะไรใครเลยฝั่งนั้นจำผิดคนหรือเปล่า
แล้วยังมาต่อยเต๋าอายุสิบแปดรุ่นน้องในหมู่บ้านเขาบาดเจ็บด้วยซ้ำ
ทั้งที่เต๋าเองก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยไปทำร้ายสาวหล่อเดี๋ยวฟังนะฮะ
แป๊บเดียวผู้ใหญ่บ้านก็มาปั่นจักรยานมาคุยด้วย ก็เหมือนในคลิปนั่นแหละพี่
คุยกันสักพักแล้วทีนี้ทางนี้พูดยังไงก็ไม่ฟังไม่ยอมด่าอย่างเดียว
ก็ว่าผู้ใหญ่บ้านมาหมาแล้วทีนี้อีกสักพักมันจะมีเสียงรถมอไซค์เข้ามาเลย
เข้ามาแล้วทีนี้แกถือมีดถือมีดมาด้วยแต่นี่ผมก็ไม่เห็นนะพี่
แต่ดูในคลิปว่าดูสามสี่รอบแล้ว ถือมีดลงมาแล้วทีนี้ผู้ใหญ่บ้านถามว่า
ถืออะไรมา ไปทางนั้นก็บอกว่าถือมีด หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านเริ่มวุ่นวายแล้วเริ่ม
เริ่มไม่ใช่แล้วไปบ้านก็ยิงปืนขึ้นฟ้าระงับเหตุแล้วครับนัดหนึ่ง
ผมอยากให้เขามีปัญหาแบบนี้ใช่ไหมเขาต้องต้องเข้าไปหาผู้ใหญ่นะครับ
ไม่ไม่ใช่จะไปบุกบ้านอย่างนี้เลยถ้าจะมันนี่มันยุคไหนแล้วสมัยไหนแล้ว
มันไม่ใช่ยุคเก่าแล้วมันไม่ใช่ยุคอันตภัณฑ์คลองเมืองแล้วผมคิดแบบนี้
ถ้าถ้าเป็นจะเป็นยุคอันตภัณฑ์คลองเมืองจะมีไว้ทำไมครับผู้ใหญ่กำนัน เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านกลางหมู่เก้านะครับผู้ใหญ่เสกสรรใจดีบอกว่าวันนั้นไม่ได้เมานะ
ต้องยิงปืนขึ้นฟ้าเพราะวัยรุ่นอีกฝ่ายถืออาวุธมีดเข้ามาในหมู่บ้าน
ก็เลยต้องระงับเหตุให้ทุกคนหยุดกันก่อนแยกกันก่อน
เอาผู้ใดเว้า เออคือเว้าแบบนี้ผู้ใดเว้า เออ บาทนี่พ่อจะเข้าเว้าสำเนียงปุ๊บมันสิมีกลุ่มของมันคนหนึ่งอะ ถือมีดสปาตาย่างเขามาหาผมเลยบัดนี้ เออถือมีด

ล็อกตัวมันออกไป

ก็มีผู้เสียหายฝั่งที่เขาถูกทำร้ายเนี่ย
เขาไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพพล

สพพลตอนนี้ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย

เดี๋ยวจะเรียกวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ย
ที่เป็นคู่กรณีกันมาสอบปากคำเพิ่มเติมกันต่อไป

ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับคงต้องรอสอบปากคำทั้งสองฝั่งก่อน